แต่ว่าเรื่องใหญ่เนี่ยคือเรื่องของพริตตี้สาว

ถูกต้องนะครับระหว่างนี้ท่านก็พูดคุยกันได้เช่นเคยนะ
แล้วก็ติดตามข่าวสารกับเราเรื่อยไปจนถึงสี่ทุ่มสิบห้านะคะ
ลัลลาเบล นะครับพริตตี้สาวนะฮะชื่อจริงของเธอก็คือนางสาว ค่ะ
ทิติมานรพันธ์พิพัฒน์อายุยี่สิบห้าปีนี่วันนี้วันเกิดนะ
วันนี้วันเกิด สิบเก้ากันยายนเนี่ยวันนี้เนี่ยวันคล้ายวันเกิดครบ
สิบหก ปี โอ้โหเศร้ามากนะฮะเธอมีลูกสาวหนึ่งคนอายุสามขวบ กับสามีเก่า ครบ ยี่สิบหก ปีเต็ม
ตอนนี้ก็มีแฟนหนุ่มหนึ่งคนนะครับแน่นอนว่าสิ่งที่จะต้องติดตาม
แล้วก็ตรวจสอบกันต่อตำรวจก็กำลังทำงานก็คือว่า
การที่ ลัลลาเบลพริตตี้สาวคนนี้ไปเสียชีวิตโดยถูกพบอยู่ที่ล็อบบี้ของคอนโดมิเนียม ค่ะ
ของพริตตี้บอยคนนึง ที่ชื่อน้ำอุ่น ตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
เธอเสียชีวิตตอนไหนตั้งแต่ไปงานที่เขาว่าจ้างไป
ว่าให้ไปเป็นเขาเรียกกันว่าไปเอ็นไป entertain ใช่ค่ะ
มีสาวไปช่วยผสมเหล้าดื่มเครื่องดื่มอะไรก็ว่ากันไป
แล้ว นายคนนี้เขาก็พามาที่คอนโด นี่กล้องวงจรปิดของคอนโดซึ่งอยู่ที่ตลาดพลู คาซ่าคอนโดเนี่ยนะคะ อืม
สามารถจับภาพได้อย่างชัดเจนทุกมุมเลยนะคะตั้งแต่นำพริตตี้สาวมาจากรถ
แล้วก็ลากขึ้นมาบริเวณด้านหลังลานจอดรถเนี่ยค่ะ เอาขึ้นมานะคะ
จันทร์สิบเก้ากันจันทร์สิบหกกันยายนนะครับ แล้วเพื่อนเพื่อนเขาก็ตามหา
นู่นนะฮะกลางดึกอะ ต่อเนื่องจะเข้า อังคารที่สิบเจ็ดกันยาเนี่ยนะครับ
ไปปล่อยทิ้งไว้ที่โซฟาของล็อบบี้ พอเพื่อนเพื่อนเขาตามมาเจอก็ ค่ะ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

ภาพล่าสุดนะ จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้ปล่อยตัวมาเลย ค่ะ ที่สนบุคโล
อันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะที่ตำรวจสนบุคโล
ซึ่งเป็นท้องที่ที่เกิดเหตุเรียกน้ำอุ่นไปสอบปากคำนะ
วันนี้สอบเครียดเลยตั้งแต่เช้าแล้ว ใช่นะก็มีพ่อกับแม่มาด้วยนะครับ
ก็คงจะมาดูเรื่องคดีของลูกชายนะครับที่สนบุคโล
แล้วเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนที่ทำคดีนี้วันนี้ก็มีการนำพยาน
นำหลักฐานต่างมาที่สอนอเยอะแยะไปหมดนะฮะ
อ่าตามรายงานบอกว่าเป็นพยาอ่าเป็นหลักฐานที่ได้มาจาก
บ้านที่จัดปาร์ตี้ในวันเกิดเหตุที่ย่านบางบัวทอง
เมื่อวันจันทร์ที่สิบหกกันยายนที่ผ่านมานี่นี่ฮะ
นี่คือน้ำอุ่นส่วนนี้คือตำรวจเห็นไหมนี่คือหลายอย่างเลย
หลักฐานต่างนะคะที่บ้านวันจัดงานวันเกิดเหตุ
ก็คือสิบหกกันยายนที่ผ่านมาทีนี้เนี่ยวันนี้นอกจากสอบปากคำน้ำอุ่นแล้วเนี่ยนะคะ
ตำรวจเองก็นำตัวน้ำอุ่นไปตรวจร่างกาย
ที่สองโรงพยาบาลก็คือโรงพยาบาลตำรวจกับโรงพยาบาลจุฬา ครับ
พาไปตรวจร่างกายไปตรวจ ดี เอ็น เอ เพื่อไปเปรียบเทียบว่า
มันใช่สารคัดหลังที่พบในอวัยวะเพศของผู้ตายหรือเปล่าอ่า
นายรัชเดชวงธบุตรหรือน้ำอุ่นนะฮะ
อายุก็ยี่สิบห้าเหมือนกันนะอ่าก็ใกล้เคียงกับอ่า
ทางผู้ตายนี่แหละนะครับ ซึ่ง ผลการตรวจสอบต่าง
ยังต้องรอนะครับผลการตรวจร่างกายนะครับเพราะว่า
สิ่งสำคัญก็คือว่ามันต้องไปเทียบเคียงกับ หลักฐานต่างที่อยู่บนตัวของผู้ตาย
ใช่ค่ะ นะฮะอย่างผู้เชี่ยวชาญเนี่ยบอกว่าอ่า
เรื่องของสารคัดหลังที่พบในอวัยวะเพศของ ลาลาเบลเนี่ย
มันก็จะบ่งชี้ได้นะว่ามันจะมีของใครอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ เพราะว่าทางนิติวิทยาศาสตร์ก็คือมันก็จะออกมาเวลาที่อ่า
มีเพศสัมพันธ์ แต่ว่าเธอจะมีเพศสัมพันธ์โดยอ่า ใช่ค่ะ
ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่ถูกมอม เหล้ามอมยาเสพติด
รู้ตัวหรือไม่รู้ตัว หรือช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเย็นช่วงบ่าย
หรือช่วงดึกที่ไปอยู่ที่คอนโดของน้ำอุ่นแล้วเนี่ยนะฮะ
เมื่อช่วงเที่ยงนะครับเดี๋ยวย้อนขึ้นไปดูหน่อย
ทุกผู้ชมครับในส่วนของพยานต่างนะครับที่สนบุคโลได้
เชิญมาสอบปากคำมาให้ข้อมูลนะครับ มีแฟนหนุ่มของลาลาเบลด้วยนะครับ
นายนัทธนัยหอมเทียนทองอายุ อายุ สามสิบเอ็ด ปี
ชื่อเล่นชื่อยงนะครับวันนี้มาพบตำรวจด้วย
แล้วเขาก็นำหลักฐานสำคัญก็คือข้อความแชท
ที่บอกว่านี่จะอธิบายถึงเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนั้น
และชี้ให้เห็นว่ามีคนอื่นรู้เห็นเป็นใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กับลาลาเบลแฟนสาวของเขาด้วย
ว่าไม่ได้ทำการเพียงแค่น้ำอุ่นคนเดียวแน่นอน
หลักฐานชิ้นนี้มีเพื่อนในกลุ่มไลน์ที่มีการว่าจ้างงานของลาลาเบล ส่งมาให้อีกทีหนึ่งนะครับ
แต่ส่วนตัวเชื่อว่าน้ำอุ่นเกี่ยวข้องกับการตายของลาลาเบล
เนื่องจากหากเจ้าตัวมีเจตนาที่ดี
ตอนนั้นที่ลาลาเบลมีสภาพที่แบบโอ้โห ฟุบเลยอะ ค่ะ
ต้องพาไปส่งญาติญาติหรือไปส่งเพื่อน
ไม่ใช่พาไปที่คอนโดของตัวเอง แต่ไม่ยืนยันว่านี่จะเป็นการเตรียมการไว้ก่อนหรือไม่
ขณะนี้ครอบครัวตั้งข้อสงสัยว่าคนในบ้านที่จัดปาร์ตี้นั้น
น่าจะรู้เห็นกันไม่น่าจะบังเอิญ
ที่บอกว่าช่วงที่น้ำอุ่นพาลาลาเบลออกไปจากบ้านเนี่ย
เขาหลับเขาหลับกันหมดเพราะว่าดื่มเหล้ากันหนักมาก
ทางยงแฟนหนุ่มของลาลาเบลเขาไม่เชื่อ
เพราะว่ามันก็มีพิรุธเหมือนกันนะคะคือผู้จัดงานกับเจ้าของบ้านเนี่ยคนละคนกัน
ผู้จัดงานบอกว่าเดิมทีเดียวคนที่ไปร่วมงานทั้งหมด
ในเจ็ดก็คือน้ำอุ่นกับลาลาเบลห้าคนเนี่ยก็คือแก๊งเพื่อนเขา
ทีนี้บอกว่าห้าคนหลับหมดเลยตั้งแต่บ่ายสามพร้อมกันมันเป็นไปได้ไหม
บอกว่าไม่น่าจะใช่ที่ทั้งหมดเนี่ยหลับพร้อมกันนะคะ
เดี๋ยวลองฟังเสียงของ แฟนนุ่มของผู้ตายหน่อยนะครับ
แล้วจะมาบอกว่าไม่มีคนเห็นว่าใครเอาน้องไปไหนมัน มันขัดแย้งกันอยู่แล้ว ขัดแย้ง
คือแสดงว่าเราคิดว่ามันต้องมีคนอื่นที่ร่วมด้วยแน่นอน
ใช่ครับเขาก็เป็นคนคนหนึ่งเขาก็มีสิทธิ์พูดครับว่าเขาไม่ได้ทำอะไร
เขามีสิทธิ์พูดที่เขากล้าที่จะปฏิเสธแต่ถ้าความจริงมันไม่ใช่อย่างที่เขาพูด
เขาก็จะได้รับโทษที่หนักขึ้น เองครับแต่ผมผมไม่ได้ติดใจอะไร ในตัวไออุ่นมากนักครับ
เพราะว่าผม ตอนนี้ผมสงสารครอบครัวกับลูกน้องมากกว่า
คือถ้าไปไล่เลียงดูช่วงเวลาของวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับสิบหกกันยายนนะครับท่านผู้ชมครับ
ในวันนั้นความจริงแล้วผู้ตายนะฮะ ชื่อเล่นชื่อเบลเนี่ยแต่ว่าในวงการที่เขาทำงานของเขาเนี่ย
เรียกลาลาเบลกันนะฮะเขามีนัดกับคุณแม่จะกินข้าวเย็นกับครอบครัวนะ
แต่ขอบอกว่าขอไปรับงานเอ็นก่อนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีนึงภาษาในวงการเขาคืออะไร
ก็คือ entertain นี่แหละนะเพราะว่ามีโมเดลลิ่งเนี่ยส่งงานมาให้ให้ไปงานปาร์ตี้ที่บ้านย่านบางบัวทอง
ช่วงบ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นได้ค่าจ้าง สามพันห้าร้อย บาท ลาลาเบลก็เห็นว่าเป็นงานกลางวัน ก็ไปนะ
แล้วก็ มีการนัดหมายกันว่าเออเดี๋ยวขอเลื่อนนัดไปหน่อยเดี๋ยวค่อยมาหาแม่ไปกินข้าวอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
ซึ่งเจ้าของงานที่จัดปาร์ตี้เนี่ย เดี๋ยวสักครู่หนึ่งผู้สื่อข่าวเราไปบ้านหลังนี้มานะ
ใช่ค่ะ ท่านผู้ชมรอแป๊บหนึ่งเจ้าของงานเนี่ยบอกว่าเขาก็มีเพื่อนแล้วก็มีพริตตี้สาวที่จ้างมา entertain เนี่ยแหละมาชงเหล้ามาอะไรก็ว่ากันไป แล้วก็มีคนมาอีกหนึ่งคน ลักษณะมากินฟรีไม่
รับค่าตัวเพราะรู้ว่าลัลลาเบลจะมา ก็คือน้ำอุ่น โดยคนที่ให้ข้อมูลเนี่ยเขาอ้างว่าเพราะน้ำอุ่นเนี่ยแอบชอบลัลลาเบลอยู่ ก็คือน้ำอุ่น ค่ะ
ชอบมานานแล้วด้วย แล้ว หลังจากนั้น ทางเพื่อนเพื่อนญาติญาติหรือว่าแฟนเขาก็ติดต่อลาลาเบลไม่ได้แล้วนะ
หายเงียบไปเลยนะครับจนพยายามไล่สอบถามกันว่าเอ้ย เจอกันไหมหายไปไหนเกิดอะไรยังไงขึ้น
เนี่ยครับเขามีแชทของกลุ่มเพื่อนพริตตี้ในช่วงที่ตามหาผู้ตายนะฮะที่เขาคุยกันว่าเออมีพิกัดบ้านไหมที่บางบัวทอง
มีผู้ที่บอกว่าไม่เคยไป ตัวโมก็คือโมเดลลิ่ง น่าจะรู้นะ เพราะว่าน่าจะให้รายละเอียดได้เนี่ย
เขาก็พยายามถามกันว่าเออใช่บ้านหลังที่เคยมีปัญหาเรื่องหยอดยาแล้วเด็กก็โดน ล่วงละเมิดไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้ช่วยหาพิกัดกันหน่อย
นี่ไงพอได้ข้อมูลแบบนี้ทีนี้ขยายผลต่อเลยนะคะว่าใช่บ้านหลังที่เคยมีปัญหาเรื่องหยอดยาเด็กไหมบ้านหลังนี้ก็เคยมีประวัติที่ค่อนข้างที่จะไม่ดีเดี๋ยวขยายความกันต่อ
เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องบ้านหลังนั้นนะทีนี้พอเขาตามหากันไม่เจอปุ๊บนะ เราพักเรื่องของเพื่อนๆกับแฟนที่เขาพยายามตามหาลาลาเบลนะ นี่อีกซีกหนึ่งนะครับที่ทางฝั่งของเจ้าของบ้านเขาบอกผมก็ไม่รู้แล้วตอนนั้นน่ะเพราะว่าผมก็หลับ
ดื่มกันหนักมาก หลับตั้งแต่บ่ายสามงานเริ่มบ่ายโมงหลับบ่ายสาม ถ้า ถ้าฝั่งของญาติผู้ตายเขาติดใจก็คือว่าเฮ้ยคุณจัดปาร์ตี้บ่ายสามแล้วยังนัดพริตตี้มาตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายห้าโมงเย็นเนี่ยเฮ้ยคุณหลับตั้งแต่บ่ายสามเลยเหรอ นั่นสิ
แต่เอาเป็นว่าเขาบอกว่าเขาหลับเขาดื่มหนักมากเขาหลับไม่รู้ว่าออกไปกันตอนไหนแต่มันมีภาพจากกล้องวงจรปิด ที่หน้าบ้านหลังปาร์ตี้เนี่ย จะพบว่า น้ำอุ่นเนี่ย พาลาลาเบลขึ้นรถออกไป
ใช่ค่ะ สภาพตอนนั้นคือไม่ได้สติแล้วอะ นะฮะ
ถูกต้องความจริงมีพริตตี้ผู้หญิงอีกคนนึงนะที่เขาจ้างมาพร้อมกันซึ่งชาวบ้านบอกว่าเห็นว่า มาโบกแท็กซี่ออกไปก่อนนะ
เดี๋ยวชาวบ้านก็จะให้ข้อมูลแต่ตรงเนี้ยพอน้ำอุ่น พาลาลาเบลขึ้นรถออกไปนะครับ
วันนี้ที่ยงแฟนหนุ่มมาพร้อมกับคลิปหลักฐานในการแชทสำคัญเนี่ยก็คือแชทข้อความและคลิปเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะครับ
โอ้โหแบบหลายหน้า หยงบอกว่ามีคนที่ เขา ส่งข้อมูลมาให้อะ คืออันนี้ก็ไม่ได้ไปกล่าวหาว่าใครจะเกี่ยวไม่เกี่ยวอะไรยังไง
หรือแม้แต่ตัวน้ำอุ่นนะก็ต้องไปว่ากันตามข้อมูลที่แต่ละฝ่ายมีแล้วก็ไปให้ข้อมูลกับตำรวจแต่จะเห็นว่า ในกลุ่มแชทไลน์อันนี้ก็เป็นแชทกลุ่ม

หนึ่งในนั้นจะมีน้ำอุ่นอยู่ด้วยซึ่งในชื่อแชทไลน์ของเขาจะไม่ได้ชื่อน้ำอุ่น

ก็จะเริ่มแชทตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาสี่สิบหกนาทีก่อนนั้นนี้จะมีหรือเปล่าไม่รู้นะ
แต่ว่าเขาได้ข้อมูลมาที่เขามาให้ตำรวจเนี่ยเห็นไหมจะเห็นว่านี่ก่อนก่อนช่วงเวลาจ้างงานที่จ้างลาลาเบลไปอีกนะที่จะเลิกงาน

แต่สิบหกนาฬิกาสี่สิบหกนาทีเนี่ยเขาเริ่มมีการแชทกันในกลุ่มทั้งข้อความแล้วก็คลิปแล้วเกี่ยวกับลักษณะที่น้ำอุ่นเนี่ยได้พาลัลลาเบลไป
ทั้งภาพบนรถที่ลาลาเบลฟุบอยู่ที่หน้ารถก็มีหรือว่าการแบกขึ้นคอนโดก็มี หรือว่าเรื่องของการสอบถามคนในกลุ่มว่าเฮ้ยพี่สภาพแบบนี้เนี่ยตกลงแล้วมันเป็นยังไงอะไรยังไงกันเนี่ย

ก็ถ้าจะว่ากันไปนะในมุมของน้ำอุ่นเนี่ยนะ แชทแชทนี้เนี่ย ในกลุ่มนี้เขาก็อาจจะไปอ้างได้ว่า เขาไม่ได้ทำอะไรลาลาเบล
เขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนขี้เล่นแล้วที่แชทแบบนั้นไปก็คือลักษณะการขี้เล่นไม่ได้ไม่ได้จริงตามที่แชทออกไปแบบนั้น
คือในนี้ในกลุ่มแชทนี้มันจะสื่อให้เห็นว่าเขาเนี่ยพาลาลาเบลไปแน่นอนแล้วพาขึ้นคอนโด
แต่เขาไม่ได้ไปล่วงละเมิด เขาพยายามสอบถามคนในกลุ่มด้วยซ้ำว่าอาการแบบนี้คืออะไร
ปากเขียวบางช่วงมีบอกชีพจรต่ำ ซึ่งคนในกลุ่ม แรกก็คุยกันสนุกสนานมีหัวเราะนู่นนี่นั่นนะครับ
หลังเริ่มบอกว่าเฮ้ยอาการชักไม่ค่อยดีบอกเพื่อนเขาไหมส่งโลเคชั่นให้เขามารับไปดีกว่าไหม
จนสุดท้ายแล้วน้ำอุ่นต้องยอมพาลาลาเบลลงไปส่งทิ้งไว้ที่ล็อบบี้ข้างล่างคอนโด
แต่มันจะมีช่วงเวลาหนึ่งก็คือถ้าจะเห็นนะครับ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีเนี่ยที่น้ำอุ่นได้ส่งข้อความเอาไว้บอกว่าเนี่ยฉี่ใส่ผมด้วย ต้องไปอาบน้ำใหม่เลยห้าห้า
ตอนนั้นพาผู้ตายเนี่ยไปที่คอนโดแล้วนะ อยู่บนห้องแล้วอยู่บนห้องแล้วนะครับ
ก่อนหน้านี้ก็คุยเรื่องเนี่ยบอกว่าเก่งนัก ผมก็เลยเนี่ยโดนไปสี่อะไรก็ว่ากันไปกี่กลมกี่ขวดอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะ
ลักษณะการพูดคุยตอนแรกเนี่ยเหมือนว่าน้ำอุ่นเนี่ยไปมอมเหล้าลาลาเบลจนกระทั่งลาลาเบลเนี่ยเมาไม่ได้สติ
ครับแล้วก็พากลับคอนโดตัวเองซึ่งญาติเขาติดใจว่าแล้วพากลับคอนโดตัวเองทำไมในเมื่ออาการขนาดนี้
แล้วการพูดคุยมันหายไปนู่นเลยนะ มาโผล่อีกทีประมาณตีหนึ่ง ใช่ค่ะตีหนึ่งหนึ่งนาที
มันมีลักษณะแบบนี้แสดงว่ามันมีช่วงเวลาที่หายไปประมาณห้าหกชั่วโมง
ใช่ค่ะคือมาโผล่อีกทีตีหนึ่งเนี่ยเริ่มให้จับชีพจรแล้ว คือ
มีเพื่อนถามเขาอาจจะถามอาการอะไรกันเนี่ย
แต่เพื่อนบอกว่าไหนลองจับชีพจรเขาสิ
อุ่นบอกว่าแอร์ห้องผมเย็นไม่รู้อุณหภูมิร่างกายเย็นเพราะแอร์หรือเพราะอะไร
เพื่อนก็บอกฟังเสียงหัวใจซิ ให้ทำแบบนั้นแบบนี้นะครับ
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ คนที่อยู่ในกลุ่ม
เขาก็พยายามถ่ายภาพถ่ายคลิปให้คนในกลุ่มดูด้วยนะ
บอกว่าเฮ้ยดูจากคลิปแล้วตอนนี้น้องไม่รู้สึกตัวนะ
เอามือไปใส่จมูกซิ แล้วน้ำอุ่นก็ตอบกลับไปว่าชีพจรต่ำอะพี่
อืมนี่บอกให้ติดต่อหาเพื่อนหาญาติเขาสิ
ก็บอกว่าเนี่ยผมไม่เอาโทรศัพท์มาแล้วเขาใช้ยี่ห้อที่ผมไม่มีที่ชาร์จ
ค่ะอ่าเดี๋ยวลองดูคลิปมันมีคลิปคลิปหนึ่งใช่อ่า
ท่านผู้ชมลองดูนะครับ อันนี้ใช้หัวเว่ยนะพี่คือหัวเว่ยเนี่ย
หัวเว่ยมันจะเป็นสายชาร์จแบบว่า แบบโดยเฉพาะของมันอะ
ผมก็ไม่มีเหมือนกัน มันมันใช้ของ iPhone แล้วก็ Samsung ไม่ได้
ผมก็ไม่รู้ยังไงแล้วดู นี่ก็นอนดูสภาพ
เบล เบล เจ็บขา เบล เบล เบล ได้ยินไหม ฮัลโหล นี่เห็นไหมฮะก็ อันนี้เป็นมุมที่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นพยานหลักฐาน
นำไปสู่การสืบสวนขยายผลได้ขนาดไหนนะ

หนึ่งในหลักฐานต่างที่มันหลุดมาในช่วงเวลานี้

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมช่วงบ่ายที่ผ่านมา
พ่อแม่ของผู้ตายก็คือลาลาเบลรวมถึงกลุ่มเพื่อน
ก็เดินทางไปให้ปากคำกับตำรวจสนบุคโลนะคะ
โดยนายกิติมศักดิ์วงประจันทร์หรือว่าโทนอายุสามสิบเอ็ดปี
คนนี้เนี่ยโทนเป็นเพื่อนกับผู้ตาย
แล้วก็เป็นหนึ่งในคนที่เดินทางไปพบศพของผู้ตาย
คอนโดมิเนียมของน้ำอุ่น
ที่เขาตามหากันล่ะเนี่ยเพื่อนเนี่ย

เพื่อนบอกทีมข่าวสั้นนะคะบอกว่า
มั่นใจมากมั่นใจในพยานหลักฐานต่างที่มี

แล้วก็เชื่อว่าจะสามารถเอาผิดกับอีกฝ่ายได้ได้อย่างแน่นอน อืม
ขณะที่ในส่วนของตำรวจนะครับท่านผู้ชมครับ

วันนี้ได้มาที่สนบุคโลนะครับ
ก็มาดูความคืบหน้าของชุดสืบสวนสอบสวน
มาติดตามความคืบหน้าของคดี
โดยบอกว่าตอนนี้ตำรวจสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องไปสิบกว่าปาก
ระดมทีมพนักงานสอบสวนที่มีความเชี่ยวชาญคดี
โดยเฉพาะคดีทางเพศ มาทำคดีด้วย
เพื่อให้คดีมีความรอบครอบรัดกลุ่มนะครับ

ลัลลาเบลว่าจะถูกกระทำชำราว
หรือว่ามีสาเหตุอะไรให้เสียชีวิตนั้น
ต้องรอผลอย่างเป็นทางการก่อนนะครับ
ทีมสอบสวนจะไปพูดคุยกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
เกี่ยวกับเรื่องของสารคัดหลังที่ออกมาในตัวผู้ตาย
ว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตหรือไม่
ค่ะ อันนี้เดี๋ยวต้องรอนะคะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย
คนที่ถูกพุ่งเป้าแล้วก็โฟกัสไปมากที่สุด
ก็คือคนสุดท้ายที่อยู่กับผู้ตายก็คือน้ำอุ่น
ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของผู้ตายก็ดีเพื่อนของผู้ตายก็ดี
ตอนนี้ปักใจเชื่อว่าน้ำอุ่นเนี่ยแหละ
น่าจะมีส่วนรู้เห็นกับการตายของลาลาเบล
โดยเฉพาะพยานหลักฐานต่างที่พุ่งเป้าไปที่น้ำอุ่น
แล้วตอนนี้ต้องบอกว่าตกที่นั่งลำบากแล้ว
คือถ้าแยกอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติวิทยาศาสตร์บอกว่า
คดีของลาลาเบลเนี่ยนะฮะต้องแยกอย่างนี้หนึ่งคือ
เรื่องของลักษณะการเมา
จะเมาแล้วช็อกเสียชีวิตจากเมาสุรา
เมาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าเมายา
ซึ่งตรงนี้ถ้ามียาเสพติดยาอะไรก็แล้วแต่
เนี่ยยาเสียสาวแล้วแล้วแต่เข้ามาเขายุ่งด้วย

ใครเอาไปใส่เอาไปมอมให้เขากิน
หรือกินเหล้าเยอะขนาดนี้มันมีการมอมเกิดขึ้นหรือไม่
สองที่ต้องแยกก็คือเรื่องของผลการ
ชนะสูตรเบื้องต้นที่พบสารคัดหลั่งในอวัยวะเพศของผู้ตาย ค่ะ
ตรงเนี้ยการมีสารคัดหลังนั่นหมายถึงว่าการมีเพศสัมพันธ์ ใช่
ความสัมพันธ์ทางเพศซึ่งมันต้องไปดูอีกว่าสารคัดหลังนี้คือของใคร
ของ ผู้ตายเอง มีของบุคคลอื่นร่วมด้วยหรือของบุคคลอื่นอย่างเดียว
ถ้าของบุคคลอื่นมีบุคคลอื่นอีกกี่บุคคล
แล้วมันก็ต้องไปสืบสวนต่ออีกขยายผลต่ออีกว่า
การมีเพศสัมพันธ์แล้วมีสารคัดหลังตรงนี้มันเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิต
ที่มีเรื่องของการเมาเหล้าหรือเมายาหรือถูกมอมยารวมอยู่ด้วยหรือไม่ อ่า
อันนี้คือคือสิ่งที่มันจะต้อง ผูกโยงกันให้หมด
พิสูจน์เกี่ยวกับสาเหตุการเสียชีวิตของลัลลาเบล
ค่ะน่าสนใจที่คุณภาคภูมิพูด
ก็คือกรณีว่าจะต้องไปตรวจว่าในตัวของผู้ตาย
มีสารเคมีสารพิษหรือยาเสพติดอะไรหรือเปล่า
ทีนี้ข้อมูลล่าสุดน่าสนใจยิ่งกว่า
เพราะว่าแนวทางการสืบสวนสอบสวนของตำรวจนะคะ
ไปพบยาตัวหนึ่งลักษณะการออกฤทธิ์คล้ายกับยาเสียสาว
ลักษณะน้ำเม็ดแข็งในกระเป๋าของน้ำอุ่น

ตำรวจบอกว่าไม่แน่ใจว่าจะใช่หรือเปล่า
ตอนนี้ส่งไปตรวจอยู่นะคะเดี๋ยวต้องรอผลอืม
ทีนี้ตำรวจบอกต่อค่ะบอกว่าแนวทางการสืบสวน
จะเน้นไปประเด็นที่เรื่องของสถานที่ที่บ้าน
ที่มีการจัดงานปาร์ตี้เป็นหลัก
ว่าไอ้จุดนี้ ถูกใช้เป็นจุดนัดพบ
สำหรับจุดประสงค์อื่นใดหรือเปล่า
ที่ไม่ใช่เพียงเพราะว่าจัดปาร์ตี้การสั่งสรรค์

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาเสพติดไปอับยากันหรือเปล่า
แต่จากการตรวจสอบนะคะคุณผู้ชม
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่

ชาวบ้านบอกว่าบ้านหลังนี้
มักจะมีการจัดดื่มเหล้ากันเป็นประจำบ่อยครั้ง
ทางเจ้าของบ้านอ้างบอกว่าอ้างแบบนี้นะคะ
บอกว่าตัวเองเนี่ยมีอาชีพเล่นหุ้นเพียงเท่านั้น
แต่ตำรวจเองยังไม่ปักใจเชื่อ
ตำรวจก็ตั้งข้อสังเกตว่า ตั้งข้อสังเกตว่า

ทำไมจัดปาร์ตี้ได้บ่อย
ทำไมมีเงินมาจ้างพริตตี้

ตอนนี้ตำรวจบอกว่าเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งสำคัญ
ต้องสอบประวัติย้อนกลับไป
โดยเฉพาะเจ้าของบ้านแล้วคนที่เป็นคนว่าจ้างให้พริตตี้เนี่ย

บ่ายโมงที่จ้างงานให้เขามาที่บ้าน
ว่าคนในบ้านเนี่ยไปทำอะไรเขาด้วยหรือเปล่า

ถ้าบอกว่าหลับแล้วไม่เกี่ยวข้องก็ว่ากันไป

อีกหนึ่งประเด็นตำรวจบอกว่าที่ต้องมีการสืบสวนย้อนกลับไป
ก็คือเส้นทางทางการเงินของเจ้าของบ้าน

ผัวพันกับยาเสพติดอะไรด้วยหรือเปล่าอย่างไร

ล่าสุดคุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่อยู่ที่สนบุคโลบอกว่า
ตำรวจบอกว่าวันนี้จะยังไม่ปล่อยตัวน้ำอุ่นนะครับ
คือไม่น่าจะปล่อยตัวแล้วในคืนนี้
ให้รอฟังผลอีกทีพรุ่งนี้นะ

ราย ละเอียดของ ยาเสียสาวหน่อย นะ ยาเสียสาว ค่ะ

ใช่มาทำความรู้จักกับมันหน่อยนะครับ
ไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัวต้นเหตุที่ทำให้ลาลาเบลเสียชีวิตหรือเปล่านะคะ

ยาเสียสาวเนี่ยมักจะอยู่ในรูปแบบของเกลือโซเดียม
มีทั้งชนิดเม็ดชนิดผงชนิดน้ำ
แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ในรูปของสารละลายที่สามารถละลายในน้ำได้
ลักษณะเป็นของเหลวใสไม่มีสีมีรสเข็ม

ร่างกายสามารถดูดซึมไอ้เจ้า สารเสียสาวเนี่ยนะคะ
ระยะเวลาที่ออกฤทธิ์เนี่ย เมื่อเริ่มเข้าสู่ร่างกายแล้วเนี่ยนะคะ
จะออกฤทธิ์สักประมาณ ห้าถึงยี่สิบ นาที
ระยะเวลาในการออกฤทธิ์นาน นานหนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงสามชั่วโมง
โดยไม่สามารถตรวจพบได้ในปัสสาวะ
คือถ้าเกิดว่าไปตรวจปัสสาวะลักษณะเหมือนสารเสพติดเนี่ย
ว่าไปตรวจแล้วปัสสาวะเป็นสีม่วงหรือเปล่าอันนี้จะไม่เจอนะคะ
มันก็จะทำให้มึนงงไม่มีสติก็คือเอาไว้มอมเขานั่นแหละนะฮะ
เพราะฉะนั้น สิ่งที่ตรวจพบยาประมาณแบบนี้
ในกระเป๋าของน้ำอุ่นน้ำอุ่นก็ต้องไปเคลียร์กับตำรวจ
ว่าเอาไว้ทำอะไรนะมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเล่นฟิสเน็ต
ออกกำลังกายอะไรของตัวเองหรือจะทำอะไรก็ต้องบอกตำรวจเข้าไป
แล้วมันจะตรงกับสิ่งที่เจอในตัวของลาลาเบลหรือไม่ในศพ
อันนี้ก็ต้องรอดูรายละเอียดนะครับ มีผู้ที่ให้ข้อมูลที่เป็นพริตตี้สาวคนหนึ่งนะครับ
เขาออกมาบอกว่าเนี่ยพอเขารู้ข่าวของลาลาเบล
เขาก็คุยกับเพื่อนเลยว่าเฮ้ยนี่มันเหมือนที่เขาเคยเจอ
เพราะว่าน้ำอุ่นเนี่ยเคยติดต่องานมีคนนึงน้ำอุ่นเคยติดต่องาน
ทักมาคุยมาชวน ลักษณะเหมือนกับให้ไปรับงาน เอ็น
แล้วก็เอ็นอัพด้วยอัพยาอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะครับ

ตอนนั้นก็มีอาการน้ำลายฟูมปากต้องหามกลับบ้านเหมือนกัน
คาดว่าอาจถูกหยอดยาในเหล้าแต่โชคดีตอนนั้นที่เขาไม่เสียชีวิต

ซึ่งตำรวจบอกว่าก็ได้เชิญมาให้ข้อมูลแล้วนะฮะ

อยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านบางบัวทองเป็นบ้านที่จัดงานปาร์ตี้
ถ้ามองเข้าไปในบ้านเนี่ยจะพบว่าจุดที่จัดปาร์ตี้เป็นห้องกระจกสีดำทึบเลยปิดมิดชิด
คือทำคล้ายกับเป็นบาร์ขนาดเล็กเลยอะนะมีอุปกรณ์ครบคันเก้าอี้โซฟาบาร์ชงเหล้า
มีไฟเทคแบบเลเซอร์ติดเพดานด้วยมีเครื่องเสียงครบคันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็เราพยายามไปสอบถามทางเจ้าของบ้านนะฮะเจ้าของบ้าน บอกว่า ไม่ขอให้ข้อมูลอะไรแล้ว
เพราะว่าให้ข้อมูลกับตำรวจไปหมดแล้วไม่ขอพูดอะไรอีกเกรงว่าจะมีผลกระทบกับรูปคดี
แต่ยืนยันว่าการจัดงานปาร์ตี้ของเขาเนี่ยไม่มีเรื่องยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้อง
ไม่มีการใช้ยาเสียสาวอะไรอย่างแน่นอนนะฮะ ส่วนประเด็นที่มีภาพวงจรปิด
ว่าน้ำอุ่นได้พาลัลลาเบลออกไปจากบ้านในสภาพหมดสติ ทางเจ้าของบ้านไม่ขอให้ข้อมูลเรื่องนี้นะครับ
บอกว่าก็ขอให้เป็นไปตามที่คนจัดงานปาร์ตี้บอกกันแล้วกันเขาให้กับสื่อไปแล้ว เพราะว่าใครหลับ
ใครทำอะไรอยู่ไม่รู้เรื่องอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนคนที่อยู่ในหมู่บ้าน
ให้ข้อมูลนะครับบอกว่าในวันนั้นนะครับที่บ้านนี้มีการจัดปาร์ตี้เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง
ลักษณะคล้ายกับพริตตี้ ซึ่งดูจากการแต่งตัวเดินออกมาจากหมู่บ้านนะ ไม่คุ้นหน้า
ก็คิดว่าคงมาจากบ้านหลังนี้นี่แหละเพราะว่าบ้านหลังนี้เขาจัดงานกันบ่อย
แต่ผู้หญิงคนนี้สภาพแบบเมาพอสมควรน่าจะเป็นผู้หญิงที่มาพร้อมกับลาลาเบล
ที่มาสองคนนะครับ ถามอะไรก็พูดอะไรก็ ยังพอรู้เรื่องนะ
แต่ก็มีจุดที่ผิดสังเกตก็คือผู้หญิงคนนี้อยู่ในสภาพอ่อนเพลียไม่มีแรงจะยืน
ก็เลยช่วยเรียกแท็กซี่ให้รู้แค่ว่าแท็กซี่เนี่ย
ผู้หญิงคนนี้บอกให้ช่วยไปส่งที่แถวเรียบด่วนรามอินทรา
เขาหนีออกมาจากบ้านที่จัดงานใช่ไหม
ว่าใช่เพราะว่าผู้หญิงในหมู่บ้านลุงรู้จัก

เมื่อวานนี้เห็นผู้หญิงออกมาให้เรียกแท็กซี่ให้แบบหมดแรงอะ
อ่อนแรงก็ลุงก็เดินไปเรียกแท็กซี่ให้ใช่ไหม
กลับมาก็แท็กซี่ก็วนตู้มันก็ขึ้นไปแล้ว

เหนื่อยเหนื่อยแบบอ่อนแรง เมาไหมครับ?
ไม่รู้นะเขาเดินดีอยู่แต่ว่าเดินแบบเหนื่อย
อาจจะกินมานานแล้วมันไม่ออกอาการเท่าไหร่
คือคือทิ้งตัวเลยใช่ไหมครับ นั่งแบบ

ก็จัดปาร์ตี้สังสรรค์กันแทบทุกวันบ้านนี้
จนชาวบ้านเขาร้องเรียนไปหลายครั้งแล้วนะครับ

แต่ละครั้งที่จัดงานก็จะมีลักษณะของมีสาว
เรื่องของคดีความเดี๋ยวไว้ค่อยดูความคืบหน้ากันต่อ

วันนี้ตำรวจสอบปากคำบุคคลที่เกี่ยวข้องไปสิบกว่าปาก
น้ำอุ่นผู้ที่อยู่เป็นคนสุดท้ายกับผู้ตายตอนนี้ยังอยู่ที่สอนอบุคโล
ตำรวจสอบปากคำทั้งวันและตอนนี้ยังไม่ได้ปล่อยตัวออกมา
แต่ที่สำคัญก็คือวันนี้คือวันเกิดของเธอนะฮะ
ใช่ค่ะเป็นวันเกิดของเธอนะคะแต่ว่าเป็นวันเศร้าของใครหลายๆคนที่ยังต้องอยู่ต่อไปนะคะ ครับ
โดยเฉพาะยง แม่ ยงเนี่ยเป็นแฟนหนุ่มของผู้ตายเป็นแฟนหนุ่มของลาลาเบลค่ะ
วันนี้ได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว ระบุข้อความแบบนี้บอกว่า
สุขสรรค์วันเกิดนะที่รักไม่รู้ว่าจะต้องอวยพรยังไงไม่รู้ว่าจะอวยพรแบบไหนเหมือนกัน
ของขวัญวันเกิดที่ขอให้แค่รักหนูมากก็พอวันนี้เบลอาจจะไม่เห็นหรือรู้สึก
แต่ก็เชื่อว่าครอบครัวแล้วก็เพื่อนคนรอบข้างของเบลคงจะสัมผัสมันได้แทนเบล
ใครจะว่าเบลหรือว่าพี่ยังไงพี่ไม่สนใจทั้งนั้นไม่ต้องเป็นห่วงพี่นะ
ไม่ว่าความจริงมันจะออกมาเป็นแบบไหนพี่ก็ยังจะคอยยืนข้างหนูอยู่เสมอ
อยากให้หนูคิดถึงพี่บ้างนะ มองลงมาหาพี่บ้างนะคิดถึงรอยยิ้มแบบนี้จัง
อันนี้ก็เป็นโพสต์ของคุณยงแฟนหนุ่มของลาลาเบลนะคะ
วันนี้อีกหนึ่งท่านก็ใจสลายเหมือนกันนะที่สุดแหละคนนี้ก็คือแม่ของลาลาเบล
ได้มีการโพสต์ข้อความไว้อะไรให้กับลูกสาวบอกว่า วันนี้เป็นวันเกิดของลูกสาวน้องเบล
สุดที่รักของแม่และทุกคนในครอบครัว ตั้งแต่ลูกเกิดมาลูกเป็นเด็กดี
เป็นคนดีอยู่ที่ไหนก็มีแต่คนรักและเมตตา แต่มาปีนี้วันเกิดของลูกเราไม่ได้ฉลอง
วันเกิดของลูกเลยเนอะ แม่เสียใจที่ปีนี้ต้องขาดลูกไป แม่ขาดใจไปดวงหนึ่ง
และทุกชาติขอให้ลูกกลับมาเป็นลูกของแม่อีกนะรักลูกสุดหัวใจ
ถ้าลูกไม่ทิ้งลูกสาวตัวน้อยไว้ให้แม่ดูแลแม่จะตามลูกไป
แม่อยากไปอยู่กับลูกรักลูกสุดเลย อันนี้เป็นข้อความของแม่นะคะ
ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการสวดพระอภิษฐรรมศพของคุณเบลกันหน่อยนะคะ
ยังคงมีเพื่อนของผู้ตายพากันมาแสดงความเสียใจแล้วก็ไว้อาลัยภายในงานศพ
ช่วงค่ำที่ผ่านมาค่ะกลุ่มเพื่อนสนิทที่เคยเรียนด้วยกัน
ได้มีการจัดเตรียมเค้กวันเกิดสีฟ้า
พร้อมกับปักเทียนเลขยี่สิบหกก็คือเป็นอายุของคุณเบล
มอบให้กับเพื่อนรักเป็นครั้งสุดท้ายด้วยค่ะ เพื่อนเพื่อนบอกว่าวันเกิดของเบลทุกๆปีเนี่ย
ทางกลุ่มก็จะมีการนัดจัดปาร์ตี้กันปีนี้ก็เช่นเดียวกัน
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเบลก็ส่งข้อความไปในกลุ่มไลน์บอกว่า
วันเกิดปีนี้จะเอายังไงดีจัดที่ไหนซึ่งทางกลุ่มเพื่อนก็มีการวางแผนกันว่าจะจัดกันที่ร้าน
แต่ก็มาเจอเรื่องเศร้าแบบนี้ซะก่อนนะคะวันนี้ก็เลยตัดสินใจนำเค้กมา
วยพรวันเกิดให้เบลในงานศพตามที่มีการให้สัญญากันไว้
แล้วก็ร่วมเป็นเจ้าภาพในงานศพคืนนี้ด้วยค่ะ
ลูกสาวเพิ่งสามขวบก็คือน้องก็ยังไม่รู้ว่าคุณแม่เสียชีวิตนะ
ยายถาม ญาติญาติบอกเอ๊ะคุณแม่เป็นอะไร ทำไมแม่ต้องไปนอนในนั้น

เพื่อนบอกว่าเรื่องการเปิดรับเงินบริจาคเป็นทุนการศึกษาให้กับลูกของคุณเบลเนี่ย
หลังมีกระแสดราม่าเขาขอชี้แจงยืนยันว่าไม่ใช่นะฮะไม่ได้เปิดสาธารณะนะครับ
เป็นเพียงในกลุ่มเพื่อนเท่านั้น เพื่อจะช่วยหลานนะครับ ช่วยกันเอง
เพราะฉะนั้นโปรดอย่าเข้าใจผิดคือบางท่านอาจจะมองว่าเอ๊ะเรื่องนี้ทำไม ต้องเป็นข่าวให้ความสำคัญอะไรยังไง
แต่นี่มันคือคดีที่มันจะสะท้อนสังคมอะไรได้อีกเยอะแยะ ว่างานลักษณะนี้มันมีและ ใช่ค่ะ
มันมีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ก็กำลังที่จะทำอะไรต่างๆที่มันมอมยาเขา อ่า อืม
ล่วงละเมิดเขา อันพวกนี้มันก็ไม่ได้
ก็เป็นภัยสำหรับผู้หญิงด้วย ค่ะ ถูกต้องและ ที่สำคัญคือไม่ว่าเขาจะทำอาชีพอะไรเนี่ย
คือถ้าเขามีทางเลือกเขาคงทำอะไรที่มันที่มันเลิศเลอเพอร์เฟคอะนะ
ทุกคนมันก็มีทางเลือกแตกต่างกันแต่ไม่ว่าเขาจะทำอาชีพอะไร
เขาไม่สมควรที่จะมาตายลักษณะแบบนี้ ถูกต้อง ครับ ไม่สมควรโดนกระทำแบบนี้นะ ค่ะ